สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชนะ มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อา ทิ ตย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา คู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์อา ทิ ตย์อะเพิ่ม

ย้ำเตือนกันตรงนี้นะครับจะเจอกับพวกเราในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้
วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็เวลาดีฮะสิบหกนาฬิกานะ
ยาวไปจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นจัดรายการสด
อันนี้สดจริงนะนี่ผมมานั่งรอที่นี่ตั้งแต่เช้า
จบตลอดข่าวผมก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ยาวจนถึงช่วงเวลาเนี่ยสิบสี่ สิบหกนาฬิกา
สักทุ่มสองทุ่มคุณก็ยังอยู่

เอาเป็นว่าเรามาเจอกันแบบนี้เจ็ดวันเลยนะคะในช่วงบ่ายเย็นแบบนี้
ให้คุณผู้ชมสนุกสนานกับข่าวสารหลากหลายเรื่องราว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนส่งไลน์มาคุยกันด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวของเราก็เยอะแยะมากมาย
ซึ่งมีอะไรให้ได้ดูบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด สบัดข่าว เด็ด
ไม่รอดครับหากรถหลบฝั่งหนึ่งดันไปปะทะชนจังๆกับอีกฝั่งหนึ่ง
ขโมยแล้วหนีหนีขึ้นฟ้าท้าตำรวจจะจับได้หรือไม่ต้องติดตาม
โผล่มาแบบงงเขาว่ากันว่านี่คือเรือผีจะเป็นยังไง
ตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
เรื่องแรกนะครับฝากพูดคุยกันแล้วก็ฝากเตือนไปยังผู้ปกครอง
ดูแลเด็กแล้วก็บุตรหลานให้ดีนะ

บ้านผมว่าสำคัญถ้าเกิดว่าบ้านคุณติดอยู่กับถนนแล้วก็ปิดได้ปิดนะครับ
ไม่งั้นเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
ถามคุณชิสาก่อนเลยรู้สึกยังไง
เพราะในฐานะที่คุณก็ตอนนี้ลูกสองแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วคนโตอายุสี่ขวบน่าจะอายุเล่าไล่กับเด็กผู้หญิงคนนี้
โอ้โห ผู้ปกครองเห็นแล้วต้องตกใจแน่ๆกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ค่ะวิ่งออกไปอะนะคะออกจากบ้านไปแล้วไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์พอดี
ชนกันจังเลยเด็กลงไปล้มกับพื้น
แต่เราเห็นเมื่อสักครู่ว่าเด็กลุกขึ้นมาได้
คือก็ได้รับบาดเจ็บแหละแต่ไม่ได้ว่าบาดเจ็บมากมายอะไรนะ
เพราะมอเตอร์ไซค์เขาเห็นแล้วก็พยายามชะลอนะ

มาของเขาอะคุณจะไปรู้ไหมแล้วว่าเด็กจะวิ่งออกมานะคะ
ผมถึงบอกไงครับว่าเออถ้าบ้านของคุณผู้ชมนะครับ
อยู่ติดกับถนนแล้วเราก็อย่าได้ไว้ใจครับ
ยิ่งถ้าบ้านของคุณเนี่ยมีเด็กเล็กนะปิดประตูบ้านหน่อยแล้วกัน
เผื่อเด็กเขาอาจจะวิ่งสนอะ

ขณะเดียวกันขับรถในเขตชุมชนผมขอแล้วกันเนาะ

จริงนะคะเพราะว่ายังไงมันเป็นที่ชุมชนอยู่แล้ว
ขอบคุณเพจตะกรวดขับรถด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องราวบนท้องถนนค่ะ
เพราะว่าจะเตือนกันสำหรับคนที่ต้องการจะกลับรถ ครับ
อย่ากลับกลางเลนไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
คุณดูแล้วคุณคิดยังไงคะคุณผู้ชม
ส่งไลน์มาคุยกันหน่อยคือรถคันที่เราเห็นในกล้องเนี่ยนะคะ
ทำท่าเหมือนจะกลับรถแล้วก็กลับตรงเลนที่เขาไม่ให้กลับ
ทันใดนั้นก็มีรถอีกคันนึงมาชนกันประสานงากันกลางถนนแบบนี้ นั่นไง
แล้วดูความเสียหายคุณชนะนี่
คือยับเยินนะคะ แล้วส่วนคันนั้นอะ ครับ
คันที่เป็นต้นเหตุน่ะ กลับรถไปแล้ว เออ โอ้โห
มาดูที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับชนกันหนักมากนะครับ
ประสานงาอย่างแท้จริงเลยล่ะครับแล้วอย่างที่เห็นรถเสียหายแล้ว
คนด้านในน่ะโอ้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ
ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนนะครับ เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับ ค่ะ
ไม่ได้มาซ้ำเติมอะไรใครทั้งสิ้นแต่ให้ดูเนี่ย
เพราะอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวัง
จะกลับรถก็ไปในจุดที่เขาให้กลับ

ถูกต้องครับไม่งั้นคนที่เข้ามาด้านหลังด้วยความเร็ว
เขาตัดสินใจแบบว่าไม่ทันจริง
ก็ต้องหักหลบแล้วกลายเป็นว่ามาเกิดอุบัติเหตุกับอีกคันหนึ่ง
ที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามขับตรงมาดีแท้
เพราะฉะนั้นเตือนกันเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ขับรถขับรานี่ให้ความไม่ประมาทแล้วก็เคารพกฎจราจร

แต่บางคันนะครับอันนี้ผมขอแล้วกันนะฮะเวลาจะออกจากซอยอย่าได้พุ่งออกมาเลยครับ
ถ้าพุ่งออกมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ้าวเนี่ยครับเอามา ฝากเตือนกันนะครับเห็นไหมพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมาจากซอย โอ้โฮ
ลักษณะเหมือนเร่งเครื่องเร่งเครื่องมันนั่นแหละก็อาจจะขอให้แบบออกมาให้ทันอะไรแบบนี้
แต่คงจะไม่ทันสังเกตว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เขาก็วิ่งมาทางตรงแล้วก็แซงรถเก๋งคัน
เพราะว่ารถเก่งคันนี้เขาชะลอจะเข้าซอยก็คือเหลี่ยมมันบังกันพอดี
ไม่เห็นไงคะก็พุ่งมาอย่างไวเลยค่ะชนกันกลางทางแบบนี้เจ็บกันไปคนละครั้งสองครั้ง
ใช่ก็ฝากเตือนกันนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
ผมเชื่อว่ารถมอเตอร์ไซค์หลายคนเขาก็ขับดีนั่นแหละ
แต่ถ้าบางครั้งบางคราวบางจังหวะที่มันดูแล้วเสี่ยงอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยครับ
อันนี้คุณชนะย้ำตลอดย้ำทุกวันเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมา
หรือเสียชีวิตขึ้นมาอันนี้ไม่คุ้มจริง มันเอาคืนไม่ได้นะ
เฮียขับรถเพจดังเพจนี้เขาก็แชร์คลิปนี้เอาไว้เตือนกันเป็นอุทาหรณ์อีกเหมือนกันนะคะ ครับ
จากอุบัติเหตุต้องระวังแล้วเนี่ยโจรค่ะโจรก็ต้องระวัง
โดยเฉพาะโจรที่มาในคราบคนรู้จักคุณชนะ
มีกรณีของผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเป็นหลานชายของอดีตแฟนเก่าผู้หญิงคนหนึ่ง
มาขออาศัยอยู่ที่บ้านเพราะว่าไม่มีงานผู้หญิงเขาก็ให้อยู่อาศัยแต่
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

เป็นนี่แหละผู้ชายคนที่เป็นโจรที่ว่านี่นะคือนายวสันราชมนตรีอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เขาก่อเหตุขโมยของนะคะของที่ว่านี่คือสร้อยทองคำเลยนะคุณชนะ
เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะว่าเป็นของใครยังไงซึ่งจุดที่เขามาจับโจรเนี่ย
อยู่บริเวณห้องแถวนะคะที่อยู่ในซอยสะหลวงตลาดน้องไผ่

เจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครและชาวบ้านเนี่ยโอ้โหระดมกำลังมาช่วยกันปิดล้อม
แล้วก็จับได้ อะไปดูวินาทีจับหน่อยเพราะว่าจับได้ปุ๊บเนี่ย
เจ้าทุกข์คนที่บอกว่าเป็นเจ้าของทองที่ถูกขโมย

อยู่ไหน โอ้โหถามแบบพี่จาพนมเลย ถ้าในในในหนัง ถามหาช้าง
พี่จาแกช้างกูอยู่ไหนใช่ไหม นี่ พี่ผู้หญิงคนนี้ ถามหาทองก่อนเลย ก็ต้องเดือดสิครับทองใครใครก็รักของ มันมีราคา เออ ทอง ทองอยู่ไหน ค่ะ เนี่ยพี่คนนี้คือพี่ประทิปถั่ววุ่นอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าทุกข์ค่ะ ครับเธอเปิดเผยว่า
อนหน้านี้นายวสันเนี่ยเป็นหลานชายของอดีตแฟนเก่าก็มาขออาศัยอยู่ด้วยเพราะไม่มีที่อยู่ตัวเธอสงสาร ก็เลยให้พักแบบชั่วคราวไปก่อนแล้วแถมยังหาข้าวหาปลาให้กิน เออ ค่ะ โอ้อันนี้ถือว่าเธอมีพระคุณด้วยนะ
วันเกิดเหตุครับเธอออกจากบ้านไปขายพวงมาลัยที่สี่แยกไฟแดง
ตั้งแต่เช้านั่นแหละกระทั่งประมาณสักบ่ายสาม
ลูกชายของเธอขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็พานายวสันเนี่ย
ซ้อนท้ายออกจากบ้าน เธอก็สงสัยเอ๊ยยังไงนะไปไหนกัน ค่ะ
ลูกชายบอกว่าจะไปส่งที่ท่ารถอำเภอหนองไผ่
นายวสันจะกลับกรุงเทพเธอก็เอ๊ะเพิ่งมาอยู่
หรือขนกระจุยกระจายสร้อยทองสามบาทหายไปรวมไปถึงกระเป๋าเก็บเงินก็หายไปด้วย
ทำไปเนี่ยเพราะว่าตกงานไม่มีงานไม่มีเงิน
แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือก่อนหน้านี้
นายวสันเคยติดคุกคดีรักทรัพย์มาแล้วคุณชนะคุณผู้ชม
พอพ้นโทษออกมาก็ไปก่ออีกหนึ่งเหตุ

โอ้โห ติดคุกอยู่ยี่สิบปีค่ะออกมาก็คงไม่รู้จะไปทำงานอะไร
ไม่ทิ้งนิสัยเดิมค่ะก็มาก่อเหตุลักษัพจากคนรู้จักแบบนี้
สุดท้ายก็คงต้องกลับเข้าไปติดคุกตามเดิมนะคะ
ผมเสียดายโอกาสแทนจริงนะคุณวสันนะ
คุณอุตส่าห์ได้โอกาสนะ ออกจากคุกมาแล้วนะ
สุดท้ายทำแบบนี้อีกก็ต้องไปชดใช้ความผิดนะ
ถูกต้องแล้วว่ากันไปตามการกระทำแล้วกัน
อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้สิว่าเป็นเรือที่ไหนมาจาก
เรือไม่มีสัญชาติเขาเรียกว่าเรือผี
เพราะว่าข้างในไม่มีคนด้วย

โอ้โหคุณค่ะแล้วหน้าตาเรือผีนี่มันเป็นยังไง
ข้างในมันมีลักษณะแบบไหนเอาไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่มันจะมืดหน่อย

คือทหารจากทัพเรือภาคสองเนี่ยได้นำกำลังมาตรวจสอบ
เรือผีปริศนาที่ลอยลำอยู่กลางอ่าวไทย
ใกล้กับแท่นขุดเจาะน้ำมันเชฟเซฟรอนนะคะ
ซึ่งห่างจากเกาะสมุยไปทางตะวันออกเฉียงใต้

ผี ผีเนี่ยแม่เห็นตอนนี้

เรือเนี่ยนี่มีความยาวสักแปดสิบเมตรนะคะ
ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่
แต่ตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีหมายเลขเรือ
เพราะว่าอะไรคะมันอาจจะถูกลบเลือนไปแล้ว

แต่สิ่งที่เห็นชัดคือตัวอักษรภาษาจีนและภาษาอังกฤษ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยนะเดี๋ยวจะเห็น
และเรือลำนี้ไม่มีสมอไม่มีโซ่เรือ
ไม่มีลูกเรืออุปกรณ์ใดในเรือก็ไม่มี

แล้วพอเข้าไปข้างในเห็นว่าเรือมันเอียงเนี่ย
คือมันมีน้ำท่วมในตัวเรือแล้วคุณชนะ
ท่วมเอียงแบบสามสิบห้าองศาแล้วอะค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เรือต่อหนึ่งหนึ่งสามเนี่ย
สูบน้ำในเรือผีลำนี้ออก
ปฏิบัติการยันสว่างเลยนะเนี่ย โอ้นะคะ
ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย

แต่เรื่องของเรื่องปฏิบัติการสักพัก

มันโค้งเคงมาชนเรือ

นั่นน่ะสิคุณเพราะว่าคลื่นลมแรงไงคะ

เจ้าหน้าที่เขาก็รอการตรวจสอบเหมือนกันนะคะว่า

มาจากไหนต่อไปเห็นว่ามีความคืบหน้าด้วย

เรือลำนี้จมแล้วครับ

จมอยู่แถวศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ห่างจากทะเลห่างจากแบบว่า
ฝั่งนะนะประมาณสักยี่สิบแปดไมล์ทะเลนะครับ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

เดี๋ยวคุณชนะคุณมันขนาดนั้นเลยเหรอค

ไม่ได้อาบน้ำ แต่ที่เต้นเลยนะในเบรกนี้ต้องเต้นเลยเพราะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของปา
ปาร์ตี้ แต่เรื่องของเรื่องน่ะจะเต้นก็ไม่ได้ว่าถ้าเต้นกัน อ่าปาร์ตี้มันก็ต้องเต้นสิคะคุณ
อยู่คนเดียวจัดปาร์ตี้แบบคนน้อยอะไรยัง

มารวมตัวกันแล้วที่สำคัญครับ
มีเรื่องของยาเสพติดด้วย นั่นไงนั่นไงเป็นประเด็นเลย

ครับ โอ้โหเปิดเปิดเพลงไปด้วยเปิดไปด้วยเปิดไปด้วย
อื้อหือ อะ

ใครรู้ตัววัยรุ่นนั่งก่อนนั่งก่อน
วัยรุ่นคนไหนม่วงยืนรอเลย

นี่คือเจ้าหน้าที่เขามาปรามเด็กว่านั่งทุกคนอยู่ในความสงบ ต้อง
ต้องปามอย่างนี้จะได้เข้าถึงวัยรุ่น
คือเรื่องของเรื่องครับเข้าไปจับเนี่ย
โอ้โหก็เห็นกันอย่างนี้เปิดไฟเลเซอร์
มีพงมีเพลงเต้นกันอย่างเมามัน
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเนี่ยก็เจอประมาณสักยี่สิบเก้าคน
แบ่งเป็นผู้ชายสิบสี่คนหญิงสิบห้าคน
แล้วในห้องยังพบยาเสพติดมียาเคยาอี
แล้วก็อะไรต่างเนี่ยกระจายอยู่เต็มพื้นห้องไปหมดเลยครับ
บางส่วนถูกทำลายหลักฐานคือโยนทิ้งลงไปในห้องน้ำ

งานนี้เนี่ยต้องบอกว่านายอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือนายชาวกิจสุวรรณคีรีให้นำกำลังไปที่ร้านร้านนี้
เป็นร้านอาหารดัดแปลงสภาพกึ่งผับกึ่งเทค
นะแล้วก็เป็นอาคารชั้นเดียวในกลางเมืองหาดใหญ่
พอไปถึงก็ไปพบกับเจ้าของร้านชื่อว่านางสาวระนิดาคงพันธ์ค่ะ
ยอมรับว่ามีวัยรุ่นมาขอเช่าห้องเพื่อจัดงานวันเกิด
ตอนที่ติดต่อกันบอกมีเพื่อนมาประมาณห้าหกคนมั้งพี่

แต่พอมาจริงเอ้านี่มาหมดห้องนี่นะ
เขาก็บอกว่าอ๋อห้าหกคนแต่ที่มาเพิ่มเนี่ยก็เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน

เจ้าหน้าที่ก็มาบุกจับอย่างที่เป็นภาพนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาบุกไปจับเนี่ย
จัดการต่อก็คือแจ้งข้อหาครับ

ร่วมกันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
มั่วสุมเสพสารเสพติด

ให้โทษประเภทสองไว้เพื่อเสพ

เพื่อทำการดำเนินคดีต่อไป
สนุกกันไม่เต็มที่เลยนะ
คือมันไม่เต็มที่หรอกครับช่วงเวลาแบบนี้
ถูกคือถ้าหากไม่มีสารเสพติดเนี่ย

แล้วก็ไม่ต้องมาโดนเหตุการณ์แบบโดนจับแบบนี้ไง

แต่เรื่องของเรื่องการมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้

เขาก็ยังกังวลเรื่องของโควิดเนี่ย

ก็อยากจะให้คำนึงถึงเรื่องโรคด้วยนะ

มือใครเนี่ยโผล่มาแบบนี้

แล้วน่ากลัวขนาดไหนไปดูค่ะ

คุณสังเกตประตู
ประตูที่เหมือนมีช่องแง้ม

คล้ายกับมือคนเนี่ยค่ะโผล่เข้ามา

คือมันก็น่าสงสัยไงตกลงมือใคร
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเธอนัดกับแฟนไว้ใช่ไหมค
แต่ว่าดูแล้วไม่น่าใช่
ก็ถ้านัดกับแฟนแล้วถ้าแฟนเข้าไม่ได้เขาก็ต้องโทรมาสิ

ไม่ใช่เอามือมาส่งสัญญาณเธอเธอฉันมาแล้วเห็นมือฉันไหม

ส่วนชาวเน็ตนะคะคอมเมนต์ค่ะต่างนานาแสดงความคิดเห็น
บอกเอ๊ะบางคนเนี่ยบอกเป็นขโมยเปล่า

เออบางคนก็บอกว่าเห็นตรงที่ล็อกประตูไอ้ตรงนั้นเขาเหมือนเขาเอาไขควงล็อกไว้แทนแม่กุญแจ

ถ้าทำแบบนั้นมีโอกาสนะครับที่ขโมยมันจะไปสามารถดึงออกมาได้แล้วก็เปิดประตูเข้ามา

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหต้องเตือนแหละว่าถ้าใครอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยต้องปิดบ้านให้มิดชิด

นะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วย
แนะนำนะครับเป็นไปได้ติดกล้องวงจรปิดด้วยทั้งหน้าร้านแล้วก็ภายในร้าน

คุณผู้ชมครับชายคลุ้มคลั่งครับคลั่งจริงครับมั่วตัวไปหมด
มั่วยังไงชวนชาวบ้านเขามั่วไปหมดชวนมาทำอะไรชวนมาสูบสูบยาเสพติด

ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับย้อนความกันหน่อยเมื่อวานเราจัวหัวเอาไว้นะฮะเรื่องของคุณตาท่านหนึ่งนะฮะ
ที่ถูกญาติญาติเนี่ยกล่าวหาว่าเฮ้ยถูกผีเข้าหรือเปล่าเพราะมีอาการแปลก

หมอปลาญาติบอกให้หมอปลาไปหาโอ้โหแต่คุณตาก็ไม่อยากเจอนะเอาจริง

แต่สรุปครับมาให้ดูเพิ่มเติมเพราะว่าสุดท้ายหมอปลาลงพื้นที่ไปเจอครับ
นี่คือช่วงที่หมอปลาเดินลงมาแล้ว หมอปลามาแล้ว นี่
มาเจอกับแฟนของคุณตานะ
แล้วถามว่ามากับใครมากับแพทย์หญิงเกรดกมลเปลี่ยนสมัย
มากับหมอแล้วไม่ได้มากับหมอมากับแป้งฝุ่นโอ้คนนี้อย่างฮา

พอมาปั๊บเนี่ยก็เดินทางไปหาตาชั้น
คุณตาที่ผมพูดถึงนั่นแหละที่ถูก ญาติญาติบอกว่าผีเข้าอะนะครับ ค่ะ
หมอปลาเดินทางไปเลยไปเจอกับตาชั้น
ดูสิเป็นยังไงตอนที่เจอกับตาฉัน

หมอปลาเนี่ยปล่อยให้ใครไปคุยก่อน
ให้แพทย์หญิงเกรดกระมวลไปคุยกับคุณตาก่อน
ทักทายกันก่อนคือให้หมอเนี่ยดูซิว่าเออ
สภาพของคุณตาเป็นอย่างไรบ้าง

ดูแล้วเนี่ยตาฉันก็ยังพูดคุยรู้เรื่อง
พอคุยกับแพทย์หญิงเกรดกมลเสร็จ

ให้แป้งฝุ่นปรับอารมณ์ค่ะ
แป้งฝุ่นก็มาถึงก็หมอใส่มุกทีเด็ดของเขาเลย
ก็คือการลอกเลียนแบบ นายกของเรา นายกตู่เอาไปดู

ได้ยิน อ่าแล้วยังไงจะให้ผมอยู่ต่อหรือจะให้ออกหรือยังไง นายกเหรอ แล้วยังไง แต่ฉันชอบ อัศวินผูขี้เถ้า ใครเขาคือใคร แล้วยังไงหมูแพงนะตอนนี้หมูแพงนะ ผล
หมูแพงนะตอนนี้หมูแพง วิวิสุทธิ์ พิสุทธิ์
หมอปลามาเถอะ
ลักษณะจะคุยกับแป้งฝุ่นไม่รู้เรื่องแล้ว

หมอปลาก็เลยมาถึงจับที่ศีรษะของตาชั้นนะคะ
ถือค้อนมาด้วยนะแล้วตาฉันก็ถามหมอปลามาทำไม
แล้วบอกว่าอย่ามาเอาค้อนทุบนะมัน
ผิดภัยอาญาแผ่นดินนะหมอปลา

แล้วก็บอกตาฉันว่าโอ้ยไม่ได้มาทุบสารทุบตาหรอก
แต่มาเนี่ยเพราะมาช่วยคุณตานั่นแหละ
เพราะว่าญาติญาติบอกว่าตาถูกผีเข้า
แต่ฉันเองก็บอกว่าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
เห็นแต่ครอบครัวเล่าให้ฟังว่าตาเนี่ยมีอาการแปลกนะ
อย่างเช่นแหลบลิ้นติ้นตาพูดจาเพอร์เจอร์
บางทีก็เล่าถึงความฝันว่าเห็นยมทูตยมบาลต่างมาใช่ไหม
ทีนี้หมอปลาก็เลยเอามือไปสัมผัสที่ร่างกายของตาชั้น
เพื่อตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมีวิญญาณเข้าสิงจริงหรือเปล่า
แต่หมอปลาก็บอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย

หมอปลาไม่ได้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนมีน้ำมูกน้ำตาไหลนะคะ
หมอปลาก็เลยคุยกับคุณยายซึ่งเป็นภรรยาของตาชั้น
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยตาฉันน่าจะเป็นเพราะอายุมาก
เหงาละไม่มีคนคุยด้วย
แล้วยืนยันเลยค่ะว่าไม่มีผีสิงร่างตาฉัน
แล้วจากการที่คุยกับตาชั้นเนี่ยก็พบว่าตาชั้นเป็นคนคุยสนุกอะคุณชนะ
ถ้าคุยสนุกคุยถูกคอหมอปลาอยู่คุยยาวเลยสิ

เนี่ยค่ะหมอปลาก็เลยฝากนะคะอยากจะให้ครอบครัวเนี่ย

ก็จริงนะไปดูทางหมอเกรดบ้างไหม
หมอเกรดเนี่ยก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
พบว่าตาฉันร่างกายแข็งแรงดี
แถมความจำดีแม่นยำด้วย

ท้องครับแต่ฉันท้องอืด
ท้องอืดท้องเฟ้อเคี้ยว
มันยุบมาในหัวไง มันติดเนอะ
ติดมามันติดมาเอางี้เอางี้เรื่องของเรื่องนะถ้าแก้ปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อได้แล้วก็ก็ดีนะ
ทางหมอเขาเลยแนะนำให้ทางครอบครัวเนี่ยพาตาชั้น
ไปตรวจร่างกายโดยเฉพาะช่องท้อง
แล้วก็ลำไส้ที่โรงพยาบาลครับ ค่ะ เพราะสมองบางส่วนต้อง
เข้าใจว่าเขาโดนทำลายไปบ้างแล้วเพราะมันเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง

บ้านหลังนี้เขาสร้างไว้รับทางสามแพ่ง
ก็เอาแค่กระจกแปดเหลี่ยมติดสะท้อนอันนี้คือเพื่อความสบายใจของคนที่อยู่ต่อไปครับ
อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องฮวงจุ้ยแต่ว่าตัวตาเองไม่เกี่ยว

ว่าถ้าหากว่าพ่อเขาด้วยความที่พ่อเขานอนติดเตียงอยู่คนเดียวถ้าหากมีคนมาคุยหรือลูกหลานมาคุย

นี่แหละคือยาใจเลยครับ
หมอปลาบอกแบบนั้นนะเป็นยาใจนะ
ก็คือคนในครอบครัวที่จะให้กำลังใจนี่แหละ
หมอปลาก็ไปหมออีกคนนึงก็ไปคุณผู้หญิง

ไปสร้างความบันเทิงให้แต่ฉัน
ก็พูดอย่างนี้ผมว่าแฟนคลับเขานะแป้งฝุ่น
ผมชอบดูคลิปเขาบ่อยสุดยอดยูทูบเบอร์ภรรยาและลูกชายของตาชาญเข้าใจดีแล้ว
รุปแล้วเดี๋ยวจะพาตาฉันเนี่ยไปพบแพทย์ไปตรวจร่างกายอีกทีนึง
ส่วนเรื่องของทางสามแพ่งก็เดี๋ยวทำตามที่หมอปลาแนะนำนะคะ
เรียกว่าเรื่องนี้ก็จบ ดี ง่าย จบดี สรุป หมอปลาถือค้อนมาไม่ได้ไปทุบอะไรนะ
ค่ะมามาพูดคุยเฉยสุดท้ายก็กลับไปครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะเพราะว่าที่จังหวัดระยองมีผู้หญิงคนนึง
เขาตกใจที่ว่ามีจอมขมังเวทที่ใส่สร้อยพระมาเต็มเลยค่ะ
แล้วมาสะดอกกรอนประตูเข้ามาในบ้านนะคุณเฮ้ยเข้ามาได้ยังไงเข้ามาทำไมไปดูกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มเศษของวันที่ห้ามกราคม
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชม
ผู้ชายเสื้อขาวดูลักษณะเหมือนเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอะ

ก็ไม่รู้ว่าแต่งกายคล้ายแบบนั้นแล้วก็มายืนเต๊ะท่าหน้าบ้านแบบนี้
ไม่ได้ยืนอย่างเดียวท่องท่องแล้วเปิดจงเปิดจงเปิดจงเปิด แล้วประตูเปิดเลยอะ
ก็เอามือดันแล้วก็เปิดเลยไง เอ้านึกว่าใช้เวทมนต์คาถาอะไร คือสะเดาะกร เออ
ก็คงหิวน้ำ อ่าแล้วเชิญออกเลยนะคะเชิญออกเลยค่ะได้น้ำแล้วเชิญออกเลย อะเขาก็เดินออกไปนะดูเหมือนไม่มีอะไร อ๋อเอาน้ำไปดื่มนะ
แล้วผ่านไปประมาณสักสิบนาทีให้น้ำไปแล้ว

จะจะรู้สึกว่าท้องมันอืด

กะว่าจะเปิดประตูบ้านเลยละมั้ง

จ้าของบ้านเขาเห็นท่าไม่ดีครับ
รีบโทรไปแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัว

คือเขานบมืออย่างนี้แหละค่ะ นบมือแบบเนี้ย แบบไหนครับ
แบบนี้เลยเหรอใช่ค่ะ ยกมือแบบนี้เลยแล้วสักพักเขาก็มา
แกะออกอีกแกะไม่ออกเขาก็เดินเดินวนเดินวนอยู่เนี่ย
ว่าคาถาเสื่อม พอเดินพอเดินออกมาปุ๊บเขาก็มายืนจ้องอยู่ตรงรถเนี่ยบอกว่ารถ
ยืนจ้อง บ้านเขา ตอนยืนจ้องเหมือนก็ท่องคาถาอะไร
หนูไม่ได้ดูคือถ้าไปเช็คดูในกล้องวงจรปิดอะค่ะน่าจะน่าจะได้หมด
น่าจะได้หมดนะใช่ค่ะโอ้โหหลักฐานมี
ตรงนี้นี่ยิ่งชัดเลย ค่ะ นี่ตอนที่มาแล้วมายืนท่องใช่ไหม
ท่อนที่ท่องเห็นไหมอปฏิเจอปฏิโถอปฏิถา
จงเปิดจงเปิด โอ้ยมนต์แบบคุณท่องเนี่ยคงใช้ไม่ได้แล้วค่ะค่ะ
แต่เห็นอย่างนี้เป็นใครใครก็กลัวนะคุณ
คุณลองนึกภาพถ้าเป็นคุณแล้วมีใครแปลกหน้ามาทำแบบนี้

ตำรวจสพห้วยโป่งก็มีการสอบสวนนะคะ
ก็ทราบว่าแท้ที่จริงจอมขมังเวศที่เราเห็นเนี่ย
ก็คือนายภูเมษสุธิวารีอายุสามสิบสองปีค่ะ

คือก่อนหน้านี้นางสาวโสพีเกษีอายุสามสิบหกปี
พี่สะพ้ายได้แจ้งความบอกว่านายภูเมฆเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
อ้างว่ามีวิญญาณมาประทับร่าง
ก็คว้ามีดขนาดฟุตหนึ่งออกมาไล่แทงลูกของเธอทั้งสองคน
ลูกก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเอาชีวิตรอดจนหกล้มบาดเจ็บอะค่ะ
ครับอ่าพอจับได้นะ
ก็ถามเจ้าตัวแหละไปก่อเหตุแบบนั้นทำไม

คนที่อ้างว่าเป็นจอมขมังเวศเปิดประตูได้เนี่ยนะ
ก็บอกว่าไอ้ที่ก่อเหตุทั้งสองครั้งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับองค์ลงหรอก

ดูปิดตาปิดตาแบบนั้นเลยตอนทำแล้วไม่คิดเอางี้ตัวเขาก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เป็นจอมขมังเวทอะไรหรอกนะ

หลวงพ่อตั้งหลายองค์รวมไปถึงมีดหมอที่ห้อยคอ
เขาบอกว่าที่ทำไปนะใส่ไปนะ

เมาเหล้าครับ

แล้วที่เราไปกระทืบหลานตัวเราเองอะครับ ก็เมาเหล้าอีกเหล้าอะไรครับ อ๋อเหล้าขาวกินไปเยอะไหม อ๋อแล้วนี่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เมาเหล้าครับ เหล้าขาว สองขวดเยอะครับ อันนี้รู้สึก
ไม่ได้เป็นจอมขมังเวทไม่มีวิชาสะดอกกรอนสะดวกประตูอะไรทั้งนั้น
ดูท่าทางไปสะดุดล้มอะไรมาหรือเปล่า

ตำรวจจับได้แล้วสอบสวนเรียบร้อยแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วค่ะ

ฐานบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ล่าสุดก็ส่งตัวไปที่เรือนจำจังหวัดระยองเรียบร้อยแล้วนะคะ

ถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันชวนกินข้าวชวนนู่นชวนนี่อะไรก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ

คนนี้ครับเหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านด้วยนะ
อยู่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเสื้อก็ไม่ใส่แล้วชวนคนแถวนั้นมาเสพยาบ้าครับ

สูบมาพะนะสูบมาพะนะมาเด้อไปสีสูบมานะมันมาสูบเด้อนั่นมา

นั่นนั่นไม่เฮ้ยได้ยินแต่

เอ่อคุยกับใครครับ
คุยกับทุกคนนะคะแต่ทุกคนไม่อยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่นะคะ

คลิปนี้ชาวบ้านในพื้นที่โพใหญ่ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพร
อยู่นะตั้งแปดนาทีสี่สิบห้าวินาที ใช่ครับ นี่เราตัดมาส่วนหนึ่ง
เหตุมันเกิดเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาหน้าร้านขายของชำริม
ถนนสายพนมไพรร้อยเอ็ดผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบถึง
สามสิบห้า ปีสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อไม่ใส่ไม่สวมรองเท้าด้วย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้านค้าแล้วก็นั่งแบบว่าเหมือนกับว่าจุดยาสูบ
พ่นควันไปพ่นควันมาตะโกนชักชวนชาวบ้านแถวนั้นอะ
เขาบอกว่า ยาบ้าครับยาบ้า มาเสพกันครับมาเสพยาบ้า
พ่อคุณ เขาพูดอย่างนั้นนะผมไม่ได้พูดนะ

เอออยู่ไปชวนเขาอย่างนั้นท่าทางคุ้มข้างคุยไม่รู้เรื่องล่ะครับ

ชาวบ้านก็บอกผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแปลกแล้วก็เป็นพฤติกรรมแบบนี้

ชาวบ้านบอกโอ้มันก็ไม่เห็นว่ามีใครจะมาดำเนินการอะไรเลย
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ร้องเรียนมายังผู้สื่อข่าวนี่แหละ
เผื่อว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็จะได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นผ่านข่าวของเราก็จะได้ไปตรวจสอบ

อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชนหรือเปล่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่าจะเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน

ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ตำรวจสภพนมไพรมาตรวจสอบพื้นที่แล้ว

พอมาถึงโล่งโจ้งอย่างที่เห็น

เพราะว่ายังไงต้องหาตัวให้เจอ
เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อชาวบ้านแถวนั้น
เดี๋ยวยังไงซะตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่บ่อย

ถ้าใครเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

มีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งเหมือนกัน

จนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์ไม้งามในการเข้าล้อมจับค่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยไปกันกว่าสิบนายนะคะ
เพื่อไปควบคุมตัวชายคุ้มคลั่งเนี่ย

เขาถือมีดแล้วก็มีอาการเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้อยู่ภายในบ้านอะ
มีดที่ถือเนี่ยก็กวัดแกว่งไปมานะ
ขู่จะทำร้ายตัวเองไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้อะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมคุยกันนานกว่าชั่วโมงนึง
เป็นชั่วโมงเลยนะ ก็ไม่มีท่าทีจะสงบลงคุณชนะ
แล้วไอ้จังหวะที่จะเข้าไปจับนี่แหละครับ
คนร้ายสู้ครับ โอ้โหพุ่งเข้าใส่เลยครับ ค่ะ
วิ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจจะใช้มีดทำร้าย
ทำไงอะเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยตัวใครตัวมันนะครับ
ก็ วิ่งกระเจิดกระเจิงแบบภาพคลิปก็เลยสั่นๆแบบนี้นะคะ กระเจิงแล้วครับ
เจ้าหน้าที่รวมไปถึงกู้ภัยเขาก็ต้องถอยร่นก่อน
ตั้งหลักกันให้ดี แล้วก็ไปจับกันอีกรอบหนึ่งครับ ใช่
ล้อมจับได้นะครับชายคนนี้ไปล้อมจับที่บริเวณพงหญ้าข้างบ้าน

โอ้โหเล่นเอาเหนื่อยกันไปตามกัน
ไปถามญาติญาติบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วยจิตเวทนะคะ
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่นำตัวส่งไปบำบัดรักษาตัวที่วัดไม้เสียบอำเภอชะอวดเหมือนกัน
ค่ะก็คิดว่าเรื่องของอาการป่วยทางจิตแบบนี้ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่เล็กนะคุณ

คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับน่าตกอกตกใจจริง
แม่แค่ใช้ให้ไปเก็บผักบุ้งหลังบ้าน
ตัวลูกบอกโอ๊ยแม่อยากกินผัดผักบุ้งเลย
กินตำลึงหน้าบ้านดีกว่าเพราะอะไรไปดูฮะ
โอ้โห แม่ใช้ให้ลูกมาหลังบ้านบอก
เอ้าไปเก็บผักบุ้งหลังบ้านให้หน่อยลูก

ลูกก็ไปแล้วไปเจอสภาพแบบนี้

ลอยแบบมาสงบสงบนิ่งเลยนะ

แม่แม่อยากกินเลยผัดผักบุ้งอะ
กินตำลึงหน้าบ้านดีกว่าแม่เดี๋ยวผมไปเด็ดให้
พอเจอแบบนี้โอ้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแม่นะ

เขาก็กลัวจะทำร้ายดิแล้วก็ไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนด้วย
เฮ้ยเอางี้ละกันจะเก็บผักบุ้งหรือว่า
หนองน้ำมันอยู่แถวนั้นก็ต้องระวังแล้วนะยุคนี้สมัยนี้
ติ๊กต๊อกนะครับที่ใช้ชื่อว่ายักษ์ใหญ่ห้าเก้าครับ
โหอ้าวขนลุกขนลุก

เกมนี้คือเกมพิสูจน์รัก
มาดูกันหน่อยว่าสามีจะจำภรรยาได้หรือเปล่า
จากเกมพี่นี่เกมเกมนี้เลยค่ะ

ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ให้คุณผู้ชายฝ่ายสามีเนี่ยนะ
มาตามหาภรรยาหรือแฟนของตัวเอง
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องใช้ผ้าผ้าถุงคลุมตัวมัดตัวเอาไว้แบบนี้

ต้องใช้วิธีการสัมผัส
สัมผัสที่ศีรษะแตะเบาได้เท่านั้น

แล้วคุณดูพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
จับดูอ่าไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
คนนี้ก็มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่

แต่คุณดูค่ะเขาค่อยจับไปเรื่อย
จับไปเรื่อยๆ ท้าย ที่สุดแล้ว เริ่มมีความมั่นใจ เริ่มมีความมั่นใจว่าคนนี้ใช่แน่ๆ คนนี้ครับคนนี้แหละครับผมมั่นใจสุดท้ายเปิดผ้าถุงโผล่มาเป็นไงคะจับไป จับมาเออ เออเริ่มใช่ คนนี้แหละบอกคนนี้แหละ
อะใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม ต้องพิสูจน์กันที่ภาพเฉลยก็คือเขาเขาเขากอดไหมเหรอ
สรุปว่าเปิดออกมาแล้วก็เจอว่าเป็นเมียเขานะ
ถูกคนถูกคน ถ้าผิดคนขึ้นมาแล้ว รอดตายไป เออเก่งเนอะจำได้ยังไงอะใช่ไหม เออ
จากการที่แค่ใช้สองมือสัมผัสที่ศีรษะโอ้โหก็แสดงว่าเขาคงกอดกันบ่อยมั้ง
หรือค่อยแบบว่าสัมผัสกันบ่อยจนรู้ลักษณะของรูปทรงของศีรษะของภรรยา
เหมือนกับว่าพอเมียเดินมาลมโชยปุ๊บเฮ้ยรู้เลยเมียมา ก็กลิ่นมาก่อนอะไร ค่ะ กลิ่นหอมแหละ
กลิ่นหอมอะค่ะกลิ่นหอมของเมียไง เออเป็นไปได้เป็นไปได้ถือว่าเป็นสามีที่น่ารักมาก
เก่งจริงคุณผู้ชมเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆที่ติดตาม
พวกเรานะครับย้ำกันตรงนี้เรื่องของเวลานะครับเจอกันในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้
นาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ใช่แล้วค่ะ
ส่วนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ยังเจอกันเหมือนเดิมช่วงบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาทีนะคะ

เอาครับลากันไปนะครับด้วยภาพของเจ้าหมาไปแย่งที่นอนของแมว
สรุปหมาหรือแมวใครจะไปตามกันด้วย

วันนี้ต้อนรับอีกหนึ่งพิธีกรสาวสวยแซ่บ
คุณจ๊ะนงพอดี

บอกเลยว่ารายการนี้ต้องดูก่อน รวยก่อน ครับรวยก่อน
ส่วนวันนี้ ลาแล้วค่ะ หมดเวลาต้องลาไปแล้วไหม เออต้องลาไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
บ